แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะเราก็ยังมีเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรมากมายหลากหลายมาฝากคุณผู้ชมอยู่เหมือนเดิมเลย
รวมไปถึงเรื่องราวของความเชื่อด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยไปดูตำนานนกหัสดีลิง
พร้อมกับความยิ่งใหญ่อลังการที่จังหวัดอุบลราชธานีไปค่ะ
ไปที่วัดเกษมสำรานอำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ที่นี่เขามีการจัดงานย้อนตำนานร้อยปีนกหัสดีลิงเมืองเกษมศรีมาขึ้น
งานนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะ
เป็นการอนุรักษ์สืบทอดประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาแต่โบร่ำโบราณนะคะคุณผู้ชม
ภายในงานเขามีกิจกรรมการแสดงเยอะมากคุณดูนี่ค่ะ
เขามีการเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็ตำนานของนกหัสดีลิงด้วย
แล้วก็มีการแสดงนะคะที่เราเห็นการแสดงเนี่ยค่ะ
คือการแสดงที่รวบรวมเอาทั้งงานศิลปกรรมสถาปัตยกรรมจิตรกรรมดนตรีและนาฏศิลป์ทุกศาสตร์เลยค่ะ
มารวมกันไว้ในการแสดงชุดนี้ค่ะ
โดยตำนานนะคะเขาเชื่อกันว่านกหัสดีลิงเป็นนกที่สามารถนำดวงวิญญาณของผู้ตายให้ไปสู่สวงสวรรค์ได้
ตามธรรมเนียมของชาวอีสานนั่นเอง
หากเจ้าเมืองถึงแก่อศัลยกรรมจะมีการสร้างเมนเป็นรูปนกหัสดีลิงตามโบราณราชประเพณีของเมืองค่ะ
ถือว่าเป็นการแสดงที่หาชมได้ยากมากนะคะ
และก็สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากด้วยให้กับผู้ที่มาร่วมงานกว่า สามพัน คนนะคุณ
เขามาร่วมงานกันเนี่ยสามพันคนนะคะมีทั้งชาวต่างชาติด้วยนะคะที่เป็นนักท่องเที่ยว
เขาจะได้เห็นความเป็นมาเห็นประเพณีที่สวยงามของเมืองไทยบ้านเรานะคะ
และก็ให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นพิธีแบบนี้ที่แทบจะหาดูไม่ได้แล้ว
แต่ยังคงคุณค่าแล้วก็อยากให้ช่วยกันสืบสารอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่สืบไป
ต้องบอกว่าการแสดงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้จะหาดูกันง่ายๆแต่ ช่วงนี้ที่อุบลราชธานีเนี่ยเขามีการจัดการแสดงแบบนี้เป็นแสงสีเสียงที่มันยิ่งใหญ่ตระการตามากๆนะคะคุณดูนะคะเห็นไหมคะ ค่ะ ครับ
เรื่องราวของตำนานนกหัสดีลิงมีที่มาที่ไปอย่างไรคุณจะได้รู้ทั้งหมดแล้วก็การแสดงนี้เขาต้องใช้องค์ประกอบของงานด้านศิลปะทุกส่วน
อย่างที่บอกนะศิลปกรรมสถาปัตยกรรมจิตรกรรมดนตรีไทยโอ้โหแล้วก็นาฏศิลป์รวบรวมเอาไว้ที่งานงานนี้
อย่าลืมนะคุณผู้ชมช่วยกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยของเราให้คงอยู่สืบไปเยาวชนคนรุ่นหลังจะได้รู้จักกัน
ก็เป็นเรื่องราวดีนะที่เราได้ยินเรื่องนกหัสดีลิงมาจากตั้งแต่งานของหลวงพ่อคูณนะ
ถือว่าเอามาให้ดูกันได้อย่างมากขึ้นได้ข้อมูลกันมากขึ้นด้วยนะคะ